ต่อเนื่องจากเบรกที่ผ่านมานะฮะมาดูความคืบหน้าของคดีนายเปรมชัย
และพวกที่เข้าไปล่าสัตว์ป่าในอุทยานแห่งชาติทุ่งใหญ่นะเรสวนด้านตะวันตกนะฮะ
วันนี้นายเปรมชัยก็เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาอีกสามข้อหาที่เพิ่มเติม
กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือว่าปทศแล้ว
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณระวีการแก้ววิจิต
ผู้สื่อข่าวของเรารายงานสดมาจากปทศ.
ครับ ค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้นะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็มาเกาะติดความเคลื่อนไหวนะคะในคดีของนายเปรมชัยและพวกนะคะ
ล่าสุดก็มีรายงานว่าทางเปรมชัยนะคะแล้วก็ทนายได้เดินทางมา
รับทราบข้อกล่าวหานะคะหลังจากก่อนหน้านี้นะคะ

ก็ได้เดินทางมาด้วยตัวเองนะคะเพื่อที่จะมาพบกับนายเปรมชัยค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้กันค่ะ
นายเปรมชัยกรณสูตรประธานบริหารบริษัทอิตาเลียนไทย
ก็ได้เดินทางมาที่กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปทศ.
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมตั้งแต่เวลาประมาณสิบนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
ท่ามกลางสื่อมวลชนจำนวนมากจากหลายสำนักค่ะที่มาเฝ้าติดตามการทำงาน
แล้วก็รวมถึงการเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาของนายเปรมชัยในครั้งนี้ค่ะ
ซึ่งการเดินทางมาในวันนี้นะคะถือเป็นการเข้าพบพนักงานสอบสวน
ตามวันและเวลาที่พนักงานสอบสวนได้มีการนัดหมายตามกำหนดการเดิมค่ะ
หลังก่อนหน้านี้นั้นนายเปรมชัยเคยติดต่อขอรับทราบข้อกล่าวหาก่อนกำหนดนะคะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้ทางพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
ได้ติดภารกิจในการเดินทางไปตรวจสอบสำนวนคดีที่สพทองผาภูมิค่ะ
แล้วก็มีการนัดหมายมาพบในวันนี้นะคะ
ซึ่งบรรยากาศที่ผ่านมานะคะทางพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เดินทางมาถึงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาเศษค่ะ
ก่อนจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงความคืบหน้าคดีนะคะ
รวมไปถึงข้อหาทั้งสามข้อหาโดยยืนยันว่าทั้งสามข้อหานั้นมีพยานหลักฐานเพียงพอค่ะ
แล้วก็จะดำเนินการตามพยานหลักฐานที่ได้ทั้งหมดในสามข้อหาค่ะ
ส่วนในเรื่องของ เอ่อคดีที่มีเรื่องงาช้างนะคะ
ก็จะเชิญเจ้าหน้าที่ไซเตสนะคะมาตรวจสอบความผิดเกี่ยวกับพรบด้วยนะคะ
ว่ามีความผิด ในกรณีใดแล้วก็สามารถที่จะดำเนินการเอาผิดนายเปรมชัย
รวมถึงภรรยาอย่างไรบ้างนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะทางพลตำรวจตรีปัญญาปิ่นสุข
ผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
หรือปทศก็ได้เปิดเผยค่ะว่าวันนี้พนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกนายเปรมชัย
ให้มารับทราบข้อกล่าวหาในสามข้อหาด้วยกัน
คือครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และข้อหาอีกหนึ่งข้อหานะคะคือติดสินบนเจ้าพนักงานค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็มีรายงานว่าพนักงานสอบสวนได้เชิญทางด้านของนางคณิตากรณสูตร
ภรรยาของนายเปรมชัยและนางวันดีสมภูมิ
ซึ่งเป็นผู้เซ็นเอกสารรับรองงาช้าง ให้กับนางคณิตาเข้ามารับทราบข้อกล่าวหา
ร่วมกับข้อกล่าวหาที่เกี่ยวกับซากสัตว์ป่าคุ้มครองด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็มีรายงานว่าทางกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบ
ได้มีการส่งพนักงานสอบสวนนะคะมารับทราบข้อกล่าวหาเช่นกันค่ะ
ซึ่งข้อกล่าวหาที่ทางปปปนะคะมาทำการตรวจสอบนั้นนะคะก็จะเป็นข้อกล่าวหาในเรื่องของติดสินบนเจ้าพนักงานค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้หากนางคณิตานะคะภรรยาของนายเปรมชัยรวมถึงนางวันดีไม่มีการมารับทราบข้อกล่าวหา
ก็จะมีการออกหมายเรียกไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ส่วนรายละเอียดต่างๆนะคะอยู่ในสำนวนคดีทางพนักงานสอบสวนก็ระบุว่าไม่สามารถเปิดเผยได้
ซึ่งหากนายเปรมชัยรับทราบข้อกล่าวหาแล้วทั้งหมดนะคะ
คาดว่าทางพนักงานสอบสวนอาจจะมีการคัดค้านประกันตัวค่ะ
ทั้งนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าต้องดูพฤติการนะคะของนายเปรมชัยค่ะว่า
มีการดำเนินการยังไงนะคะแล้วก็มีข้อสงสัยในเรื่องใดบ้างนะคะ
ตำรวจก็จะพิจารณาในเรื่องของการคัดค้านประกันตัวต่อไปค่ะ
โดยหลังจากนี้นะคะก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนนะคะ
โดยท่านศิวรานะคะก็ยังระบุสั้นๆด้วยนะคะว่าจะ เป็นผู้ที่สอบถามแล้วก็สอบสวน
นายเปรมชัยด้วยตัวเองนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะออกมาให้สัมภาษณ์
กับสื่อมวลชนในประเด็นเรื่องของการคัดค้านประกันตัวนะคะ
แล้วก็การขออำนาจศาลฝากขังต่อไปค่ะ
หากมีความคืบหน้าในประเด็นนี้นะคะทีมข่าวก็จะรายงานกลับไปยังสถานีอีกครั้งค่ะ

ระวิการแก้วิจิตรายงานจากปทศค่ะ